หลายคนคงจะเคยเจอปัญหาความยุ่งยากแล้วก็ต้องใช้เวลานานนะครับ
โทรตามแล้วตามอีกในเรื่องของการย้ายค่ายเบอร์เดิม
แต่ว่าหลังจากนี้นะครับใครที่จะย้ายค่ายเบอร์เดิม
สามารถดำเนินการได้ภายใน สิบ นาที แล้วก็รู้ผลได้ทันทีนะครับ
เพราะว่ากศธชได้ออกระบบใหม่เพื่อแก้ปัญหาการโอนย้ายค่าย

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
ระบบการโอนย้ายค่ายเบอร์เดิมใหม่นี้
เป็นระบบที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือกศธชจัดทำขึ้นมาใหม่
เพื่อให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ใช้ดำเนินการ
เพื่อแก้ปัญหาการย้ายค่ายเบอร์เดิมที่ใช้เวลานานหลายวัน
หรือบางรายใช้เวลานับเดือน
การโอนย้ายค่ายด้วยระบบใหม่ทำได้เพียงกดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจัน
ตามด้วยบัตรประชาชน สิบสาม หลัก สี่เหลี่ยม
แล้วกดโทรออกใช้เวลา สิบ นาที
ก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์การย้ายค่าย
ก่อนเดินทางไปยังจุดบริการลูกค้า
ล่นระยะเวลาเหลือสองวัน
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการร้องเรียน

ก็เรื่องการโอนย้ายเลขหมายเบอร์เดิม
นะครับเนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยไม่ได้รับการอำนวยความสะดวกที่ผ่านมา
เวลาไปติดต่อแล้วเนี่ยเสียเวลาในการดำเนินการนะครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับจะทำให้ประชาชนเองเนี่ย
ในการโอนย้ายจะได้รับการอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
เรื่องแรกก็คือเราไม่ต้องเสียเวลาในเรื่องนี้
ขณะที่ผู้ใช้บริการคาดหวังว่าระบบใหม่นี้
จะช่วยแก้ปัญหาให้การโอนย้ายค่ายเบอร์เดิมทำได้รวดเร็วมากขึ้น

ทำทำให้สะดวกแก่ลูกค้าทุกคนนะครับ

ไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะมาทำที่ศูนย์เลยครับช่วย

เพราะว่าสมมุติเราจำเป็นต้องใช้อะไรอย่างนี้
มันก็จะเร็วกว่าที่เราต้องมารอนานกว่าจะผ่านไหม
เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่

เป็นในเรื่องของโปรโมชั่นที่ให้กับประชาชน

ผมว่าปัจจุบันนี้ประชาชนเริ่มเข้าใจว่า
บางครั้งของถูกที่สุดมันอาจจะไม่ใช่ของดีที่สุด
นะครับเพราะฉะนั้นของถูกและของดีเนี่ยมันควรจะต้องมาพร้อมกัน
ผมเชื่อว่าวันนี้ด้วยนิมิตหมายอันดีของกตช.

ผมเชื่อว่าจะทำให้ตลาดเนี่ยมันมีการขยับ
และเกิดการแข่งขันในเชิงกลไกตลาดมากยิ่งขึ้นครับ
ปัจจัยใหญ่สุดเลยค่ะที่ทำให้ลูกค้าย้ายออก

ย้ายออกก็คือการที่ลูกค้ามีปัญหาเรื่องสัญญาณนะคะ
ซึ่งก็จะเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันในแต่ละบุคคล
อาจจะเป็นเกิดจากสถานที่เวลา
หรือว่าบางครั้งโทรศัพท์เซตติ้งไม่ถูกต้อง
ส่วนลูกค้าย้ายเข้าเนี่ยสาเหตุหลักก็คือ
หนีเรื่องปัญหาสัญญาณจากค่ายอื่นมา
หรือไม่ก็โปรโมชั่นของเรา
ซึ่งระดับนั้นตอนนั้นมีโปรโมชั่นย้ายค่าย
ที่ถูกต้องตรงใจกับเขาพอดีค่ะ
ปัจจุบันยอดการโอนย้ายรวมกว่า ห้าสิบ ล้านเลขหมาย
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โอนย้ายกว่า ห้าล้านสี่แสนเลขหมาย
เฉลี่ยอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น เลขหมายต่อเดือน
และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน